ใครยังไม่ตื่นเต็มที่
คุณผู้ชมมาขยับมาขยับ

เดี๋ยวพาไปเอ็กเซอร์ไซด์คลายกล้ามเนื้อ

ไปออกกำลังกายยามเช้ากัน ไปค่ะ
เป็นคลิปการขยับเท่ากับออกกำลังกายคุณชนะ
แค่คุณขยับสะโพกขยับเอวก็ออกกำลังกายแล้ว

ใช่ค่ะเป็นการปลุกพลังในตัวคุณ
ปลุกความสดใสในตัวเรานะคะ
หน้าตานิ่งแบบนี้ไม่ได้หมายความว่า

คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีความสุข
เขาอาจจะมีความสุขมากที่เขาต้องทำหน้าแบบนี้ในการเต้น

พูดเลยว่าถ้าเต้นแบบนี้แล้วไม่ต้องทำหน้าอะไรก็จะตื่นตื่นเลยนะคะ
เรื่องราวที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูนี่

เดี๋ยว โอ้โหนี่คุณมันมากเลยนะน้องใบตองนะ
แต่ทางนี้ก็ไม่แพ้กันทางนี้ก็ไม่แพ้กันเออ
บอกเลยนะครับว่าสองคนนี้เขาเต้นได้ทั้งวัน
ใส่ถ่านกี่ก้อนครับคุณสองคนเนี่ยฮะ
ขึ้นมาก่อนแม้ฉันเป็นก้มลงไปอย่างกับจะติดพื้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะสองคนคุณสองคนนี้จะไม่พูดจะไม่อะไรเลยเหรอ

เป็นว่าเช้านี้ก็ลุกขึ้นมาเต้นขยับ
ใคร โอ้ นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
คุณผู้ชมอยากให้ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน
รับรองว่าคุณ ตื่นแน่นอนตื่นหรือยังคุณชนะตื่นไหม จริง
ตอนแรกก็ตื่นตอนนี้ตอนนี้อยากกลับไปหลับแล้ว

แล้วก็เต้นหน้าคุณก็จะได้ตึงตลอดเวลา

ส่วนร่างกายเราก็จะได้ขยับแล้วก็เท่ากับการออกกำลังกาย
ดูสิดิฉันหอบเลยขนาดเต้นนิดเดียว
ดูถืออะไรเยอะแยะหอบเลย
หอบแบบนี้ก็ต้องไปวางไปพักกันก่อนแล้วกันนะ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะ อีกมากมายหลากหลายเรื่องราวให้คุณผู้ชมติดตาม
อย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันในตลอดข่าวค่ะ